คุณผู้ชมคะเรื่องนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เยอะเลยนะคะ
ที่เราเคยเข้าใจว่าช้อนซ่อมในศูนย์อาหารในโรงอาหาร
ต้องเอาไปจุ่มน้ำร้อนที่เขาเตรียมเอาไว้ให้
บางทีก็เป็นคล้ายกับหม้อหุงข้าวน้ำก็ร้อนหน่อย
จะได้ฆ่าเชื้อโรค จริงแล้วเนี่ยทางกรมอนามัยบอกว่า ใช่ครับ
มันจะยิ่งเพิ่มเชื้อโรคอะสิไอ้น้ำที่เราไปจุ่มมันเป็นศูนย์รวมเชื้อโรคเลยด้วยซ้ำ
แล้วก็ไม่ได้ร้อนถึงขั้นที่จะฆ่าเชื้อโรคได้เลยนะคะครับ
แพทย์ดันัยทีวันดารองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
ออกมาบอกว่าน้ำร้อนในหม้อตามศูนย์อาหารไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ
เพราะว่าหม้อนี้ทำความร้อนได้แค่ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบองศาเซลเซียส
ไม่ได้มีความร้อนเพียงพอที่จะฆ่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียให้ตาย
ดังนั้นการต้มน้ำทิ้งเอาไว้ทั้งวันแล้วก็จุ่มไปเรื่อยจุ่มไปเรื่อยทั้งวัน
แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนน้ำด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มเชื้อโรคค่ะ
เพิ่มเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสพวกเชื้อโรคที่ทนต่อความร้อนได้
มันจะไปรวมกันอยู่ในหม้อค่ะ แล้วจะเกิดโรคทางเดินอาหารโรคท้องร่วงอะไรแบบนี้นะคะ ครับ
ส่วนหม้อหุงข้าวประเภทเคลือบผิวภาชนะด้วยเทฟรอนเซรามิกไม่ควรเอามาต้มเด็ดขาดนะคะ
มีความเสี่ยงเพิ่มที่จะได้รับสารโลหะพวกตะกั่วพวกโครเมียมก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีกค่ะ ครับ
รองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่ากระบวนการสำคัญที่สุดในการล้างทำความสะอาดภาชนะพวกช้อนพวกส้อมให้สะอาดเนี่ยนะฮะเอาตามหลักเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องทำความสะอาดตั้งแต่ต้นทางขจัดเศษอาหารล้างด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะฮะ
จากนั้นก็การล้างด้วยน้ำสะอาดต้องอย่างน้อยสองครั้งนะครับ
แล้วถ้าจะฆ่าเชื้อโรคนะฮะก็ทำด้วยการทำให้แห้งตากแดดหรืออบด้วยความร้อน
ถ้าจะลวกในหม้อต้มน้ำร้อนต้องมีอุณหภูมิสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ องศานะฮะ ค่ะ
และต้องใช้เวลาอย่างน้อยสี่นาทีด้วยนะครับ

ไม่ได้ฮะเชื้อโรคมันยังไม่ตายครับต้องสี่นาทีด้วยนะครับอย่างน้อย
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหม้อต้มน้ำสำหรับช้อนและซ่อมไม่ได้จำเป็น
คือทางกรมอนามัยบอกว่าคือนอกจากไม่จำเป็นแล้วยังไม่ต้องมีก็ได้
คือแค่ล้างสะอาดตั้งแต่ต้นทางก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็สะดวกทำก็ดำเนินการได้
แต่ถ้าไปที่อื่นเนี่ยไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปจุ่ม
ก็อาจจะต้องเช็ดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ